ข่าวนี้ผมอ่านพาดหัวต้องอ่านดีเดี๋ยวจะพูดผิดพูดถูก
พ่อค้าหอยหื่นถ้ำมองดูสาวสอยคิวอยู่ข้างห้องน้ำ
คุณผู้ชมพฤติกรรมของพ่อค้าหอยคนหนึ่งนะฮะ
ไปแอบส่องดูสาวแล้วก็ช่วยตัวเองอยู่ข้างห้องน้ำแบบนี้

คนเขารุมร้อมกันอยู่แบบนี้ให้นั่งอยู่ตรงกลางวงเลย
บอกพี่พี่ไปส่องสาวเขาทำไมแล้วพี่ไปช่วยตัวเองอยู่ข้างห้องน้ำเนี่ย
ที่อนาจารย์ด้วยหนึ่งที่เป็นบุคคลอันตรายด้วยสอง
แล้วเขาบอกว่าเขาเคยเข้าคุกมาหลายรอบแล้วอะ
และอีกอย่างหนึ่งดมกาวด้วยคุณนะฮะ
นี่ฮะนายขจรตันทิกุลหรือปังนะฮะอายุสี่สิบเจ็ดปี
อาชีพเนี่ยขายหอยคุณขายหอยนางรมครับ

ขณะที่เขายืนช่วยตัวเองอยู่หลังห้องน้ำหญิงเลยนะคุณนะ
ในสวนสาธารณะชายหาดสมประสงค์ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบ

โดยเขาอ้างบอกว่าผมดมกาวเป็นสารระเหย
ดมเข้าไปแล้วมันเกิดอารมณ์ทางเพศผมก็ไปยืนคุณ
ผมกำลังฉี่อยู่ตรงนู้นนะคุณคือมันมีโถฉี่ของผู้ชายอีกล็อกหนึ่ง
ได้ยินเสียงเหมือนคนเข้าห้องน้ำนี่
ผมก็เดินมาฮะ ยืดตัวนิดนึง
ส่องเข้าไปผมเห็นแต่หน้าผากกับดวงตาของหญิงสาว

คือเขาช่วยตัวเองนั่นแหละแต่ทำไมไอ้ช่องลมมันอยู่ระดับสายตา
ต่อให้มันจะมองไม่ได้เห็นซะทีเดียว
แต่ว่ามันก็ก้มเงยมันก็แอบเห็นอยู่
มันอันตรายเหมือนกันเอา ฟังเขายอมรับสารภาพหน่อยฮะ ใช่

แล้วไปไปยุ่งไปแอบดูเขาหรือเปล่า

เยี่ยวแล้วเหมือนยืน

ไม่เห็นเห็นเห็นแต่หน้าสายตาเฉย
แค่เห็นแต่หน้ากับสายตาผมก็ช่วยตัวเองแล้วนะฮะ
ทีนี้ถามว่าผู้หญิงรอดได้ยังไงคุณ
เพราะว่าแฟนของผู้หญิงตอนแรกอยู่นอกห้องน้ำนะ
แต่ผู้หญิงเขาบอกแฟนไว้ก่อนว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำนะฮะ
แฟนผู้ชายคนนี้เดินมาจะตามหาแฟนสาว
ปรากฏเห็นคนนี้พอดีกำลังยืนช่วยตัวเองยืนทำอนาจารย์อยู่หลังห้องน้ำ
ก็เลยเรียกชาวบ้านให้มาควบคุมตัวนะครับ
สุดท้ายก็ถูกควบคุมตัวไปที่โรงพักจนได้นะฮะ